ผมนึกว่ามันจะไม่ต้องอ่านข่าวแบบนี้แล้วนะ
ซ้ำซาก เก๋งแช่ขวาขับไม่หลบรถฉุกเฉิน ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูคลิปแล้วก็ดูข่าวให้จบแล้วก็คิดแล้วก็ประมวลนะ
แล้วก็ลองวิเคราะห์หน่อยวิจารณ์หน่อยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
มันเหมาะสมไม่เหมาะสมมีเหตุผลรองรับหรือไม่อย่างไรลองดูคลิปครับ ค่ะ
เอาเนื้อหาก่อนนะเอาเนื้อหาก่อน

แล้วก็ส่งเข้าไปในนะฮะ กองบรรณาธิการเหมือนกัน
ดูต่อดูต่อคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาสี่โมงเย็น
รถฉุกเฉินพาใครไปผู้ป่วยผู้หญิงอายุเจ็ดสิบครับท่าน
เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยแล้วติดโควิด มีอาการหายใจหอบเหนื่อย
ออกซิเจนในเลือดต่ำแล้วนะครับต้องรีบส่งโรงพยาบาลครับ
แต่ระหว่างทางรถพยาบาลก็แล่นชิดขวาใช่ไหม
ไปตามถนนวิภาวดีรังสิตมุ่งหน้าแยกสุธิศาล
แล้วก็รถทุกคันก็ให้ความร่วมมือเข้าเลนซ้ายเข้าเลนซ้ายกันหมด
ยกเว้นรถเก๋งสีดำคันนี้คันในคลิปนี่
ซึ่งไม่หลบเข้าเลนซ้ายแต่ขับแช่ขวา
แล้วยังขับเบรกขับเบรกขับเบรกไปตลอดทาง
เจ้าหน้าที่เปิดทั้งไฟฉุกเฉินให้เห็นและเปิดทั้งเสียงให้ได้ยินไม่เป็นผลครับ
จนเจ้าหน้าที่ต้องลงจากรถไปแล้วแจ้งบอกคนขับบอกว่า
ในรถมีผู้ป่วยฉุกเฉินนะพี่ขอทางให้รถพยาบาลหน่อย
แต่คนขับรถเก๋งก็ไม่ยอมขยับรถจอดแช่
ขวางรถพยาบาลอยู่อย่างนั้นฮะแล้วก็ยกขึ้นมา
ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปบ้างนะครับหลังจากถูกแชร์
หลายคนเข้าไปตำหนิคนขับรถเก๋งนะฮะไอ้ไอ้ไอ้เรื่องตำหนิผมผมไม่อ่านซ้ำก็แล้วกัน ครับ
แต่ว่ามีบางคนบอกว่ามองต่างมุมบอกว่า
คนขับรถเก๋งอาจตั้งใจให้รถฉุกเฉินแซงไปทางซ้ายก็ได้
เพราะเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วขับชิดขวา
ชิดขอบทางแล้วจนชิดไอ้ตรงเกาะกลางทางด่วนแล้วอะ
ใช่ไหมใช่นะฮะคือถ้ารถลักษณะแบบนี้ในเวลาปกติ
ก็บอกว่าประมาณว่าฉันจะชิดขวา
อะไรแบบนี้ใช่สื่อสารแบบนี้
แต่คนที่มาเม้นแบบนี้ถามว่าคุณคุณคิดได้ไหม

มันผิดหลักการการการเรื่องฉุกเฉินบนถนนน่ะ
เพราะว่ารถพยาบาลเขาจะไม่หักซ้ายหักขวานะครับ

เขาจะช่วยเหลือ
เอามือจับนั่นใส่เครื่องช่วยหายใจ
เอามือปั๊มปั๊มหัวใจเอามือทำ

เกิดว่ารถหักหลบออกซ้ายเบี่ยงขวาแบบนี้
ขวาจนนึกเอาภาพออกยังฮะ

นี่แหละครับเขาถึงไม่ให้รถพยาบาลหลบเขาให้คุณหลบ ครับ
ใช่ หลบให้หน่อยเถอะครับชีวิตเพื่อนมนุษย์ฮะ อืม
โอ้ยข่าวนี้เนี่ยคนก็วิพากษ์วิจารณ์คนก็คอมเมนต์กันเยอะเหมือนกัน